กองทัพบกก็ได้เปิดค่ายทหารเป็นจุดพักรถบริการประชาชนนะครับที่จะเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพพร้อมกับนำนักศึกษาวิชาทหารนักเรียนในร้อยแล้วก็นักเรียนพยาบาลจากสี่เหล่าทัพอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่โดยรอบพระบรมมหาราชวังครับ
พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกคณะรักษาความสงบแห่งชาติเปิดเผยนะครับว่า
พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์ผู้บัญชาการทหารบก ในฐานะเลขาธิการคสช ก็ได้มอบหมายให้กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยในทุกจังหวัด
ภาคตะวันออกเฉียงเหนือค่ายศรีพัชรินจังหวัดขอนแก่น
และค่ายสุรนารีจังหวัดนครราชศรีมา
ส่วนภาคใต้ก็ที่ค่ายธนรัฐจังหวัดประจวบคิริขันธ์
ส่วนในพื้นที่ภาคตะวันตกภาคตะวันออกและภาคกลาง
จุดพักระหว่างทางจะอยู่ที่พุทธมนตรสายสี่
โดยในทุกจุดพักนะครับระหว่างทางก็จะมีทหารอำนวยความสะดวก
ทั้งด้านอาหารเครื่องดื่มสุขาและบริการแพทย์
โดยเมื่อเดินทางเข้าสู่พื้นที่กรุงเทพก็จะจัดจุดพักรอไว้สองแห่ง
จากนั้นก็จะบริการรับส่งบริเวณถนนราชดำเนิน
รวมทั้งยังให้คำแนะนำการปฏิบัติการเข้าเฝ้ากราบถวายบังคมพระบรมศพด้วย นอกจากนี้ก็จะนำนักศึกษาวิชาทหาร นักเรียนนายร้อย และนักเรียนพยาบาลจากสี่เหล่าทัพ และนักเรียนแพทย์ทหารของกองทัพบกจำนวน สองร้อย คนต่อวัน
เข้ามาช่วยอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนในพื้นที่

เน้นการจัดระเบียบบุคคลที่จะเข้ากราบถวายบังคมพระบรมศพ
รวมทั้งการร่วมเป็นจิตอาสาเพื่อดูแลสิ่งของ
นำมาบริการประชาชนในพื้นที่สนามหลวงด้วย
ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่
แล้วก็เตรียมสภาพร่างกายให้พร้อมครับ